ข่าวต่อไปนี้น่ารักเชียวแหละนะครับ
มีคนแกล้งลูกสาวแล้วหนึ่ง

แม่คุณแม่ตอนแรกถ้าถ้าไม่รู้เป็นคุณแม่

เพราะว่าเล่นซะลูกสาวเขินเลย

ป่ะ แม่แต่ว่าของเขาน่ากินมาก แล้วก็น่าถูกด้วย

แม่แต่คนอารมณ์นะอันนี้อันนี้อารมณ์เขิน

มาเจอพนักงานเสิร์ฟหน้าตาดีเมื่อกี้ถอดแมสออกมาเออ
ใช้ได้ใช้ได้หล่อเลยแหละนะฮะ
พนักงานหนุ่มเดินมาที่โต๊ะคุณแม่ก็เริ่มภารกิจแกล้งลูกสาวเลยนะฮะ
ทำให้น้องหญิงน้องหญิงเออแม่ยานะน้องหญิงอ้าปากกว้างเลยแม่ยาตอนเมื่อกี้นะฮะ แม่ เหมือนกันเลยอะ
คุณแม่ไม่ฟังครับเดินหน้าชงต่อน้องน้องถอดแมสหน่อยได้ไหม
พอพนักงานถอดแมสออกเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่แพนกล้องไปให้ทั้งคู่อยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้เลย
แล้วก็เอ่ยว่าหน้าคล้ายกันเลยนะแล้วถามต่อด้วยนะ
น้องผู้ชายอะมีแฟนยังแม่น้องก็รับมุกเหลือเกินไม่มีครับโสดครับนี่
คุณแม่ก็เลยหันมาคุยกับลูกสาวทันทีบอกว่าหญิงหญิงเองอยากรู้ไหมว่าจานนี้เนื้อหรือหมู
เมื่อกี้ถามแม่นะฮะลูกสาวก็หันไปถามพนักงานหนุ่ม
ซึ่งน้องหญิงออกอาการเขินแรงมากจนพูดตะกุกตะกักไปหมดแล้วครับเนี่ยฮะ
หมูหรือเนื้อเนื้อหรือหมู นะฮะ
คุณแม่พอเห็นลูกสาวเขยก็หัวเราะชอบใจใหญ่ทำเอาลูกสาวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พนักงานหัวเราะเขินกันไปตามกัน
จากนั้นน้องหญิงก็นะเอ่ยปากชมที่ร้านนี้ใช้แต่ของดีเนอะน่ากินมาก
แม่สวนภาพเข้ามาเลยอาหารน่ากินเลยเขาน่ากินลูกเอาดี
แม่ คราวนี้เราหลุดขำออกมาเลยฮะ
แม่ตอบทันทีเลย เขาน่ากิน นี่นะ ว่า แม่
แม่แม่ก็เล่นกับลูกด้วยน่ารักดีนะฮะ
ทีมข่าวพูดคุยกับคุณแม่หัวใจวัยรุ่นท่านนี้แม่เล่า
บอกว่าที่บ้านมีลูกสามคนชอบแกล้งลูกแบบนี้แหละนะฮะ
นี่โอ้โหคุณแม่คุณแม่คุณรัชพร คุณสู้คุณแม่ได้ไหม ค่ะ
เฟี้ยวมากเลยดิฉันยอม แม่ เลิศอะ โอ้ โห สุด จริง จริง อ้าว ดูเหมือน วัย เขา จะมีอายุ
แม่แล้วแม่แนวทางเลี้ยงลูกแม่เป็นยังไงบอกจะทำทุกอย่างด้วยกัน
เพื่อลูกจะได้ไม่ต้องไปแอบทำไง อืม
เหมียวเลี้ยงแบบเหมียวอิงตัวเหมียวตอนวัยรุ่นเป็นหลักเลยค่ะ

เหมือนจะบอกลูกเลยว่าอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปดูหนัง
อยากจะดื่มสุราลองทำได้หมดหนูใช้คำว่าลองนะคะ
ลูกจะได้ไม่ต้องแอบทำคือทำก็ให้อยู่ในสายตา
ให้บอกเหมียวเลยเหมียวอะเต็มใจเดี๋ยวเหมียวจะช่วยบอกเองว่าอันเนี้ย
ถูกหรือผิดแต่อยากให้เขาลองทานก่อนเขาชอบไหม
หนูจะไม่ปิดกั้นสักอย่างค่ะให้ลองเลย
เพราะว่าถ้าเขาแบบเปิดเผยว่าเขาชอบแบบนี้
ก็แบบนี้ค่ะ เราจะได้สบายใจอุ่นใจด้วย
ตอนฟังเสียงคุณแม่ผมเงยหน้าขึ้นมาผมนึกว่า
ทางข้างในห้องคอนโทรเพลย์ภาพผิด อ๋อใช่นะคนนี้แหละคุณแม่ฮะ
คุณแม่จริง โอ้โหคุณแม่เต็มมากครับมาเต็มมาก
ส่วนคลิปของคุณแม่ตอนนี้เป็นไวรัลเพียงชั่วข้ามคืนเลยครับ
นะฮะชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะเขินแทนน้องหญิงกันเพียบเลย
หลายคนซูฮกแล้วก็แซวคุณแม่บอกว่าชงเก่งกว่าบาร์เทนเดอร์
ก็คุณแม่นี่แหละฮะ วันนี้ก็มาตามคำขอนะคะทุกคน